คุณเพื่อน อะไรคะคุณเพื่อน
พอจะมีที่พักแบบไปเที่ยวชิลริมทะเลได้ไหมอะ

สำหรับเพื่อนรักเรื่องมากอย่างปุย
มากปุยนี่ไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย เอาอย่างนี้ที่นี้เลยฉัน
นำเสนอที่นี่เนี่ยนะเหมาะสำหรับการแบบว่าเป็นมุมหลบนะคะพักกายสบายใจโอ้โหกับที่นี่เลยค่ะ
ของแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อค่ะต้องไปพิสูจน์นะคะ
ว่าส่งน้องมิ้นไปลงพื้นที่กันก่อนเลยค่ะ

บ ที่พักหลักร้อย

สิบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเห็นหน้ามิ้นแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าอยู่ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบนั่นเองค่ะ
จะจริงอย่างที่เจ๊แอร์พูดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบในศิลปะค่ะพอเมื่อคุณผู้ชมก้าวขาเข้ามาในโรงแรมแห่งนี้นะ
หลุดเข้าไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยนะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่ตัวเอง
ไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ
แล้วก็กลับมาปรับปรุงนะคะโรงแรมแห่งนี้ค่ะ
ให้ออกมาน่ารักกิ๊บเก๋ค่ะ

มิ้นอยากรู้แล้วค่ะว่าบรรยากาศภายในห้องพักเนี่ย
จะน่ารักกิ๊บเก๋ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ

คุณผู้ชมค่ะและห้องแรกที่มินจะมาแนะนำนะคะ ชื่อห้องว่า

จะบอกว่าชื่อห้องแต่ละห้องของที่นี่นะคะ

หรือว่าดอกไม้ทางยุโรปนั่นเองค่ะ
และสีสันการตกแต่งภายในห้องนะคะ

ให้กลิ่นอายความเป็นยุโรปมากๆเลยค่ะคุณผู้ช
นอกจากภายในห้องนอนจะตกแต่งน่ารักแล้วนะคะ

ห้องน้ำก็น่ารักไม่แพ้กัน
เข้าไปแล้วรู้สึกอยากจะแก้ผ้าอาบน้ำเลย

ว่าห้องพักห้องนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่

น่ารักแล้วก็ราคาเนี่ยนะคะสบายกระเป๋าสุดๆค่ะ
แต่ว่าห้องพักไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ

คุณผู้ชมจะบอกว่าการตกแต่งกำแพงของที่นี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นลาย paint แบบน่ารักสุดๆเลยค่ะ และที่เด่นๆที่จะเห็นได้นะ
ก็คือโคมไฟค่ะ ก็จะมีตกแต่งอยู่ทั่วทุกมุมเลยนะคะ ดูอบอุ่นสบายตามากค่ะ
และห้องพักอีกห้องหนึ่งที่มินจะมาแนะนำนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวหรือว่ามากับกลุ่มแก๊งเพื่อนนะคะ
เพราะว่าสามารถรองรับได้ หกถึงแปด คนเลยค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าห้องพักหน้าตาเป็นยังไง

แล้วก็ความอลังการของห้องนี้ค่ะ

สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัว หรือว่ามากับแก๊งเพื่อนนะคะ
สามารถรองรับได้ หกถึงแปด คนเลย
เพราะว่าด้านหลังเห็นไหมคะ จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ
กว้างใหญ่มาก แล้วก็ยังมีเตียงสองชั้นรองรับค่ะ
ซึ่งเตียงสองชั้นนะคะ ชั้นล่างสุด
สามารถดึงออกมาเป็นที่นอนได้อีกจ้า
เรียกได้ว่าจัดสรรได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าทุกซอกทุกมุมของที่นี่นะคะ

รับรองเลยค่ะว่าทุกมุมเนี่ยน่ารักสุดๆเลยค่ะ
และที่พักของที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่หาดจอมเทียนค่ะ
เลี้ยวเข้ามาที่ซอยชัยพฤกษ์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านลาลานา
ก็จะเห็นเลยค่ะ The Color House จอมเทียนนั่นเองค่ะ
ใครเนี่ยสนใจก็แวะมาพักได้นะคะ
แต่จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวให้เจแอร์เจปุยฝ้ายบอกดีกว่าค่ะ
เฮ้ยคือแบบว่ามันมันเก๋จริงเลยอะ
คือที่น้องมิ้นพาไปพิสูจน์เนี่ยนะรู้สึกว่าอยากจะไปพักเลยอะเธอ

เหมาะสำหรับสาวกคนที่ชอบเซลฟี่อย่างเรามากๆเลยอะเธอ

ถ้าฉันเป็นคุณผู้ชมฉันก็อดใจไม่ไหวค่ะ

เลยนะคะ เข้าไปใน Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานตัวเธอ

หรืออาจจะเป็นแอร์ก็ได้เพราะหนูจะไปตอบเองด้วย
กติกาง่ายขนาดนี้อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ
ก่อนที่เราจะไปพักไปชิลริมทะเล
ไปพักที่พักสไตล์ยุโรปขนาดนี้นะคะ
เราจะไปกินอาหารเหนือกันเจ้า
ได้ข่าวมาว่าล่ำขนาดจะแต่เจ้า
หูยต้องไปดูกันให้ได้เลยค่ะ
เป็นอะไร ฉันตื่นเต้นอะตัวเธอ